อ่าเดี๋ยวเรา warm up หัวไหล่นะคะ ยกไหล่ด้านซ้ายค่ะ
แปดครั้ง
เดี๋ยวเรา warm up ทีละส่วนนะคะ
เปลี่ยนไหล่ด้านขวา
สี่ สาม สองและ
หนึ่งสองไหล่ค่ะสองข้างเลย shoulder up นะคะยกหัวไหล่นะเข้ามาที่ตัว

แขนด้านหน้าพับขึ้น bicep ค่ะ
อะออกแรงต้นแขนนิดนึงศอกชิดลำตัวไว้นะ
ระหว่างเต้นหายใจสบายๆหายใจเข้า
ลึกหายใจออกยาวๆอ่าเหมือนเรายกอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
เรียกว่าเหมือนถือดัมเบลนะคะ
Two ออกแรงต้นแขน ล็อกหัวไหล่เพิ่มจำน
ย่อยืดค่ะ เพิ่มต้นขานะคะ
เรียกตัวข่าวไม่ก็ตกข่าวนะคะ ไปเรื่อยๆ
งับขึ้นมา ถอยน้ำหนัก
เลยค่ะ Side to side ไปเรื่อยๆ

ซ้ายไปเลยค่ะ

Double ขวา double ซ้ายถูกต้องค่ะพร้อมหรือยังคะไวมากหนึ่งและ
สองขวาและขวา ซ้ายและซ้าย left left left.
แล้วเหมือนกันไม่สะบัดนะคะ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ อย่ากระตุกนะคะ ล็อกไหล่เกร็งต้นแขนหนึ่งสองสามสี่
สวยงามมากได้ไหมแล้วชอบนะ
เข้ามาสามครั้งซ้ายและซ้ายขวาและขวามีบางคนแถม
ด้วย เก้าสิบสามด้วย
คนครั้งเดียวฉันไปแล้ว ไปเรื่อยๆค่ะ เอาผักไปด้านบนก่อนครับ

ขอยืดแข้งขาด้วยจ้า
พับเข่าดึงส้นเท้าไปด้านหลังนะคะ
ช่วงห้านาทีแรกยังแรงกันอยู่นะคะ
ยกก่อนต่ำๆก็ได้นะคะตัดขึ้นไปนิดนึง
ค่ะลมแรงนิดนึงนะคะ บรรยากาศเย็นสดชื่นนะคะ
ร้อน อะสามสองแล้วค่ะ Butterfly Butterfly.
ได้ไหมคะเอาบิดด้านหน้า สองที
เดี๋ยวเราพัก

ลงค่ะ สวยๆค่ะ แข็งแรง
นะคะอาทีละข้างค่ะ ข้างไหนยืนวางเป็นเท้าอย่าข
เย็นนะคะ ล็อกข้อเท้าพอชี้ลง
ได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวจะ double แล้วนะคะ พี่ดับ

ขวา ขวา ตัวมา

ขอสัมภาษณ์จาก

เดี๋ยว ยกไหวไหมเอ่ย ยกไหวไหมเอ่ย ยังเล็งอยู่ว่าเอ๊ะ
มีแถมอีกแล้วสามชั้น เอาสามชั้นพอค่ะพี่

พลิกตบตบซ้ายบ่า

อยู่ อะข้างขวาค่ะข้าง ข้างซ้ายค่ะ

ซิงเกิลอะพักขาพักขา เดี๋ยวดึงขึ้นเลยค่ะ
ได้ยกดัมเบลขึ้นมา อะไปทีละฝั่งนะคะ
Touch นะคะส้นเท้าแตะ ด้านซ้าย ยก

ส้นเท้าแตะขวา ยกแขน
ขึ้นฝั่งขวา รอเข่า
ขอเสียงด้วยค่ะ
ไกลว่ะ
ผู้ชายหลายพันพันลม แต่คนที่ส่งตัวแทน
มีแต่ใจก็
มีอารมณ์แต่งน้องคนเดียวไม่ดูแลกัน
ทางนี้
เหนื่อย
จะเตะได้กี่โล
แล้วเก็บยังไง นับสิบลูก
เอาห้าลูกก่อนเถอะ หนึ่ง
ตรงตรงตรงตรงตรง
ตรงตรงตรงตรงตรง
ตรงตรงตรงตรงตรง
ตรงตรงตรงตรง
ตรงตรงตรงตรง
ตรงตรงตรงตรง
ฉันต้องกินสับปะรด
ตรงตรงตรงตรง
ตรงตรงตรงตรง

เมื่อข้า
ตรงตรงตรงตรง
ตรงตรงตรงตรง
ตรงตรงตรงตรง
ตรงตรงตรง

ตรงตรงตรง

ตรงตรงตรง
ตรงตรงตรง
เห็นว่ะ

ตรงตรงตรง
ว่า
ขออนุญาตขออนุญาต
ตรงตรงตรง
ตรงตรงตรง
ตรงตรงตรง

มันสร้อนแล้ว
เตะวงยังไม่ถึงห้าลูกเลย
เก็บไหล่เก็บไหล่

กี่นาทีแล้วเนี่ยเข้าใจว่า๕นาทีแล้ว

เตะแต่ว่าเตะยังไม่๑๕รูป

เตะได้ประมาณ๕นาทีอะพี่
เตะยังไม่๑๕รูปเลยนะ
เตะไขมันตายก่อนนะ
เตะแต่ว่าพี่

เตะ
เหนื่อยเหนื่อยเก็บเหนื่อย
ไปโด่งมาก

เออหญิงสาวน้อย
ยกเลิกเอ้ยวันศุกร์
อ้าวเห็นนี้แดนไม่ได้เลย
นายกนี่เอียงขวาวะค่ะ

มันถูกน่ะ

เตรียม

อาหาร

วันที่เด็ดเยอะเฟ้ย
แล้วถ้าหน้าร้อนนี่จะทำยังไง ห้าลูกได้ ราคาไป ชาหรอก ชา